สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้อง
จะพาคุณผู้ชมไปร้านอาหารเหนือลำๆเจ้า
แต่ว่าวันนี้น้องนัดอ้ายไว้คนหนึ่ง

เอาใบบัวมาบังไม่มิด โอ้โห
นั่นช้างตายเอาไม่ใช่สิ เอา

คือเป็นสูตรเชียงตุงอะก็เลยชวนพี่อันมาทดลอง
ดู แม่แค่ได้ยินชื่อก็อาจจะนึกภาพกันไม่ออก
ใช่ไหมล่ะครับว่าอาหารเชียงตุงหน้าตาเป็นยัง
ไงแต่ต้องขออธิบายก่อนนะครับว่าเชียงตุง
เนี่ยเป็นจังหวัดหนึ่งในรัฐฉานประเทศเมียนมา
ตรงข้ามกับอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
จึงมีวัฒนธรรมอาหารเนี่ยคล้ายกับอาหารเหนือของประเทศไทย
แต่อาจจะหาชิมได้ยากกว่าสักกันหน่อย
ซึ่งนั่นก็เลยทำให้อาหารเชียงตุงเนี่ยครับ
กลายเป็นเอกลักษณ์ของร้านใบบัว
ที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร
จนสร้างรายได้กลายเป็นเศรษฐีป้ายแดงกันไปเลยนั่นเองล่ะครับ
สวัสดีค่ะแม่ สวัสดี ค่ะ สวัสดีครับ แม่ สวัสดี ครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ตั้งแต่เดินมาเนี่ยก็พยายามดูว่ามีเมนูไหนจะเป็นใบบัวบ้าง
ไม่เห็นมีใบบัวเลยทำไม ชื่อร้านใบ บัว แต่ชื่อร้านใช่ ไหม
คือป้าอยู่เชียงตุงนี้ ทำอะไรก็จะใส่ใบตองกับใบบัวค่ะ
ทีนี้ก็มานึกได้ว่าเออเอาลูกชื่อใบบัวดีกว่าแล้วก็มาตั้งร้านใบบัว ค่ะ
ก็เลยเอามาตั้งชื่อร้าน ง่ายดีแล้วเป็นชื่อลูกด้วย ใช่หาง่าย
อาหารเชียงตุงมันต่างจากอาหารเหนือทั่วไปยังไง
อาหารเชียงตุงนี่มีถั่วเน่าอย่างเดียวค่ะใช้วัตถุดิบถั่วเน่าทุกๆอย่าง
แต่ไม่มีกะปิไม่มีปลาร้าค่ะกับข้าวนี่เคยทำกินมาตั้งแต่เด็กก็
จากคุณแม่ก็ทำแบบนี้ คุณแม่เป็นคนเชียงตุงเลยป่ะ
ค่ะคนเชียงตุงเลย มาจากเชียงนี่คือมาจากเชียงตุงเลยนะ

ก่อนที่แม่อ่อนจะสามารถเปิดร้านใบบัวแห่งนี้ได้ก็เรียกว่าไม่ง่ายเลยล่ะครับ
โดยช่วงที่อาศัยอยู่ที่เชียงตุงเนี่ยไม่ได้มีช่องทางทำมาหากินมากนัก
เลยต้องข้ามมาหาบเร่ขายของอยู่ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
สุดท้ายท้ายสุดก็ย้ายตามญาติญาติลงมาเป็นลูกจ้างล้างจานอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยว
ในกรุงเทพมหานครเมืองหลวงของเรานั่นเอง
ซึ่งเมื่อทำงานไปได้สักพักก็มีแรงบันดาลใจให้เปิดร้านอาหารจะเป็นอะไร

อยู่กรุงเทพไม่มีอะไรกินเราอยากกินอาหารบ้านเรา
ก็มาทำกินเอาให้คนอื่นชิมเพื่อนชิมเขาบอกว่าทำไมไม่ทำขายอะไร
ว่าอร่อยอะสิเพื่อนถึงพูดแบบนั้นนี่แอบเห็นอันนี้คืออะไรฮะของหวานเหรอฮะ

ไม่ใช่ค่ะจิ้มกับน้ำจิ้มอันนี้เป็นคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวของเมืองไทย
เราก็สามารถเอาตัวเนี้ยเหมือนกับเป็นข้าวหรือเป็นเส้นได้ อ๋อ ค่ะ
แต่นี่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของ เชียงตุง ร้าน

ไม่ ไปจัดการมาซะว่าทำยังไง ทำยากไหมฮะ ให้หนู

นี่คืออาหารเชียงตุงแ ท้ๆจากร้านใบบัวนี่คือสูตรเด็ดเลย ค่ะ

ตอนนี้ไม่ต้องเข้าครัวมาอยู่กับแม่ออนแล้วนะคะคุณผู้ชม
และนี่วัตถุดิบหลักที่เอาไว้ใช้ทำข้าวแรมฟืน
ซึ่งเป็นแบบของขึ้นชื่อของร้านเนาะคุณแม่

อันนี้ถั่วกะลาเปสีเหลืองค่ะ
อันนี้ถั่วดินเป็นถั่วลิสงค่ะ

ตามวัตถุดิบต่างใช่ไหมคะ
อย่างนั้นแม่ออนสาธิตวิธีการทำให้ใบตองดูหน่อย
เพราะว่าเอาจริงตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นการทำข้าวแรมฟืนกับตาตัวเองเลย
เดี๋ยวจะโม่เข้านี้ทำสีขาวดูนะคะ

อันนี้คือแช่น้ำไว้หนึ่งคืน
แช่น้ำไว้หนึ่งคืน

โอเคหนูขอไปดูข้างหน้าหน่อย
เอาข้าวที่แช่ใส่ลงไปแล้วนะคะ

มาแล้ว นี่นี่นี่ เบาๆหน่อย
อันนี้คือแป้งที่ได้มาจาก
ข้าวเจ้าแข็งออกมาแบบโหยข้นมากเลยอะ
อันนี้น้ำปูนใสนะคะใส่ลงไปเลย
นี่เรียบร้อยนะคะเราก็ได้แป้งที่โม่ออกมาแล้วนะคะ
แม่บอกว่ายังมันไม่เสร็จแค่นี้

เทไปคนไปอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ

อุ้ยมันข้นแล้วคุณผู้ชมดูดิ
แล้วแม่ต้องเคี่ยวแบบนี้ไปเรื่อยเหรอ?

เราจะรู้ได้ยังไงว่าแป้งมันได้ที่แล้วอะแม่

หลังจากได้ที่แล้วเนี่ยค่ะเราต้องทำยังไงต่อแม่ เทใส่ถาดให้มันกระด้างอะค่ะให้มัน อยู่ ใช่ให้มันอยู่ตัวให้มันแข็ง เป็นวุ้นค่ะอยู่ในถาดค่ะ คือ แผ่ ไว้บนถาด ให้มันเซ็ ตอยู่ในถาดคล้ายๆแบบขนม เดี๋ยวเราไปดูว่าตอนเสร็จแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะคะ เห็นทำกันมาขนาดนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะ
ครับว่าเขาต้องทำสดใหม่ทุกวันตั้งแต่ตีสาม
เพื่อให้ทันเปิดร้านตอนสิบโมง

ข้าวแรมฟืนนั้นไม่สามารถเก็บเอา

คืนได้นั่นเองล่ะครับ พอได้

เวลาเราจะทำแบบเสิร์ฟลูกค้าเราต้องมาตัดตัดตัดอย่างนี้เหรอคะ
เป็นชิ้นแล้วแต่ลูกค้าจะเอายำใส่น้ำแล้วก็เอาจะจิ้มอย่างเงี้ยค่ะ
นี่อุ้ยเหมือนวุ้นเลยอะ อุ้ยเหมือนวุ้นจริงด้วยอะ
อันนี้เอายำนะคะ ค่ะถ้าแบบยำก็จะตัดเป็นยังไงคะแม่
ตัดตัดเป็นแบบนี้ค่ะ ยำก่อนไหม อะได้ไปยำก่อน
อันนี้ถั่วเน่านะ คะ ค่ะ ถั่ว เน่าอันนี้คือปรุงรสแล้วนะ
ก็อันนี้ค่ะ ส้มอย่างเงี้ย พริกพริกต้ม ค่ะ อันนี้น้ำขิง
อันนี้คือ น้ำมะเขือเทศ ใส่น้ำมะเขือเทศค่ะ
เสร็จแล้วเหรอคะแม่ ยำข้าวแรมฟืนค่ะ ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปทำแบบจิ้ม ถ้าแบบจิ้มเราจะเสิร์ฟเป็นชิ้นๆเหรอแม่ จิ้มค่ะ
ใช่ค่ะจิ้ม ดูดีๆก็เหมือนขนมหม้อแกงเหมือนกันเนาะ
สีม่วงอะแม่ เสร็จแล้วเย่อันนี้คือน้ำจิ้มทำยังไงแม่

อะ ยังไม่หมดใช่ไหมแม่ เหลือง อันนี้ข้าวฟืนทอดค่ะถั่วเหลืองทอด
อันนี้ก็คือใช้สีเหลืองแล้วก็ไปทอดอีกทีนึง
แล้วทานกับน้ำจิ้มเหมือนกันไหมคะ น้ำจิ้มก็ไม่เหมือน ค่ะ น้ำจิ้ม ไม่ เหมือน
แต่ละสูตรแต่ละเมนูน้ำจิ้มไม่เหมือนกัน
ได้เวลาแล้วเอาไปให้พี่อั๋นชิมกันไปค่ะ
แต่นี่ทำออกมาได้เนียนมากเลยเนาะ เพราะหนูไม่ได้ทำเพราะหนูไม่ได้ทำ
คุณแม่ทำเราต้องให้เครดิตเขาเพราะว่ามันไม่ได้ทำง่ายไงพี่อ่าน
ได้แอบชิมหรือยังชอบอันไหน แอบชิมแล้วเอาจริงว่าหนูชอบอันทอด
เขาเหมือนแบบเฟรนช์ฟรายอะ เออใช่เหมือนเฟรนช์ฟรายมากเลย คุณผู้ชม ดูสิ ใช่แล้วมันกรอบด้วย
เหมือนเฟรนช์ฟรายไหม อะให้พี่อ่านชิมก่อน
น้ำจิ้มเผ็ดมากไหมคุณแม่ ไม่ไม่เผ็ดค่ะ นิดหน่อย
ลงไม่เผ็ดหรือนิดหน่อยครับคุณแม่ ผมพลาดกับเรื่องนี้มาเยอะมากแบบไม่เผ็ดค่ะโอ้โห
ไม่เผ็ดของดิฉันนะฮะ ไม่ขนาดนั้น
อืมอ่าแล้วนอกจากข้าวแรมฟืนที่เราชิมไปแล้วนะคะ
จริงที่ร้านเขาก็จะมีอาหารเหนืออีกเยอะแยะรวมไป
เป็นปลายัดไส้ทอดแล้วก็แกงไก่ค่ะ อืมโอเคได้อยู่ อร่อยอะอันเนี้ย พี่อัง ปลาทอดอะแต่มันมีความแบบหอมๆพริกกระเทียมอะมันไม่ได้
เผ็ดนะเพราะเราไม่ได้ตักพริกลงมา เมนูที่มาถึงร้านใบบัวแล้วไม่กินไม่ได้เพราะมันจะไม่ถึงอาหารเชียงตุงจริงๆคืออะไรครับคุณแม่ ข้าวซอยน้อยลองไป ข้าวซอยน้อยค่ะ
ดูกันครับว่าข้าวซอยน้อยแบบเชียงตุงแท้ๆของร้านใบบัวเป็นยังไง นี่แหละครับ
พี่อันหน้าตาของข้าวซอยน้อยที่นับว่าเป็นอาหารประจำถิ่นของชาวเชียงตุง
เป็นที่นิยมกินกันแทบจะทุกบ้านซึ่งแป้งที่ใช้ในการทำข้าวซอยน้อยก็ได้มาจาก
ข้าวเจ้าแข็งนั่นเองเป็นการนำแป้งไปลอยบนน้ำเดือดเดือด
เหมือนการนึ่งให้สุกแล้วจิ้มน้ำจิ้มกับอีกแบบหนึ่งเป็นข้าวซอยน้อยทรงเครื่อง
อย่างกับพิซซ่ายังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับ
อันนี้คือไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลยเหรอแม่ เพราะว่าเราใส่ไปแล้วใช่ไหม นี่ไม่ไม่
อืม คล้ายๆข้าวเกรียบปากหม้อแต่แป้งหนากว่านิดนึง มันมัน ใช่แป้ง
แม่แล้วช่วงแรกที่แม่มาขายคนงงไหมขายอาหารเชียงตุงคืออาหารเชียงตุงคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
คนที่ไม่รู้จักเขาบอกว่าทำไมกับข้าวมีแต่ใบไม้อะไรเนี้ยค่ะ
เขาไม่รู้จักอะค่ะ วัตถุดิบของที่ใช้ปรุงในร้านหาที่อื่นไม่ได้เลยนอกจากเชียงตุงหรอ
ข้าวเนี่ยไม่ไม่มีที่อื่นเคยเอาข้าวของเขาทำก๋วยเตี๋ยวที่โรงงานมาลองแล้วไม่ไม่ไม่ใช่ไม่เหมือนกัน
ถ้าไปเชียงตุงนี่ได้ทานแบบนี้แน่นอนนะคะ อ๋อเหรอ
แบบนี้ค่ะ คือวัฒนธรรมอาหาร
เพราะว่ามันเชื่อมจากเชียงตุงมาอยู่ที่กรุงเทพแล้วมันยังคงเชื่อมกันอยู่
น้องใบตองและด้วยเอกลักษณ์เฉพาะตัวของอาหารที่นี่
ก็ได้สร้างชื่อเสียงและสร้างรายได้ให้กับร้านใบบัว

ที่จะมาสืบทอดวัฒนธรรมการกินของร้านใบบัว

และตอนนี้เราอยู่กับทายาทที่จะสืบทอดแม่ออนนะคะน้องโดนัทสวัสดี
สวัสดีครับน้องโดนัท หนูยัง

เห็นว่าแม่ออนอะจะแบบวางมือปลดประจำการแล้วเหรอแม่
ค่ะ เอาให้ดู ทำไมแม่เหนื่อยหรอ เหนื่ อย
ไปหาวัตถุดิบไปหาของที่เขามาใหม่ใหม่

เพราะว่าเราห่างมานานแล้ว
คือจะวางมือแต่ไปเป็นเบื้องหลัง

โอ้โห ธุรกิจมาก
ตอนแรกเนี่ยน้องโดนัทไม่สนใจ
ตอนแรกเราสนใจอะไรฮะ ถ้าช่วงมหาลัยก็มีไป
มีไฟเนอะเราก็อยากออกมาเพื่อที่จะเดินตามความฝันของเรา
ในอนาคตน้องโดนัทมองว่าเราจะทำร้านออกมา
แบบไหนเราจะพัฒนาอะไรต่อยอด
พยายามที่จะเออตั้งใจทำที่นี่ก่อน

ตรงนี้ไว้แล้วเราแค่มาปรับปรุงเรื่อง
คงรสชาติให้ดีตลอดแล้วก็รักษาลูกค้า
ทำการตลาดให้ลูกค้าสนใจตลอดอยู่ในกระแสเรื่อยๆ
นี่แหละค่ะก็เป็นตัวอย่างของการทำธุรกิจ
ทำร้านอาหารที่เน้นเอาตัวตนของตัวเอง

ที่มันมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเนี่ยนะ

จนทำให้ร้านนี้ประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้นะคะ
วันนี้ขอบคุณแม่ออนกับน้องโดนัทมากๆเลยค่ะ แม่
น่าชื่นชมจริงๆเลยใช่ไหมล่ะครับ
สำหรับร้านใบบัวที่เริ่มต้นจากจุดเล็ก
อย่างการคิดถึงของกินประจำถิ่น
ตัวแทนของเอกลักษณ์อาหารแบบชาวเชียงตุง
ซึ่งถ้าหากใครอยากลองสัมผัสวัฒนธรรมการกินแบบนี้
โดยไม่ต้องไปไกลถึงประเทศพม่า
ก็แวะมาที่ร้านใบบัวถนนประชาราษฎร์บำเพ็ญซอยเก้าได้เลยครับ